เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะมีข่าวเกี่ยวกับคนขับรถสิบล้อ
คือจะขับส่งของจากประจวบคิริขันไประยอง
แต่ในช่วงกลางทางไปเจอด่านค่ะด่านเป็นการตรวจยาเสพติด
เขาก็บริสุทธิ์ใจนะจอดให้ตำรวจเข้ามาตรวจ
เวลาสิบนาทีผ่านไปตำรวจบอกจ้าเอ๋ มียาบ้าอยู่ในรถนะเนี่ย
คุณเนี่ยเสพด้วยครอบครองด้วยต้องดำเนินคดี
แต่เขายืนยันในความบริสุทธิ์ใจนะคะ
แล้วเขาก็บอกว่าในกล้องเอ้ยขออภัยค่ะในรถมันมีคลิปด้วย
นี่ไง อ่าเนี่ยเป็นคลิปที่ปรากฏนะคะ
แล้วเขาคือลูกสาวเนี่ยเอาคลิปนี้มาโพสต์ลงในโลกโซเชียลมีเดีย
เพื่อให้หลายคนช่วยกันดูช่วยกันสงสัย
ช่วยกันจับผิดการทำงานของตำรวจหน่อย
เพราะตำรวจนายนี้เป็นนายแรกที่ขึ้นมาตรวจค้น
นี่เป็นนายที่สองนะที่ขึ้นมาตรวจค้น
จุดที่ตรวจค้นมันจุดเดียวกันเลย
การตั้งคำถามจากคลิปนี้คือทำไมตำรวจนายแรก
ตรวจค้นจุดเดียวกันเลยแต่ทำไมถึงไม่เจอมาเจอกับตำรวจนายที่สองเป็นลักษณะ
หัวปิดท้ายอยู่ในช่องแบบนั้น
ช่องที่เขาเอามือล้วงเข้าไปข้างเบาะคนขับเนี่ยนะคะ
สรุปสุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะอย่างไรก็ตามค่ะ
คนที่ขับรถสิบล้อคันนี้ชื่อว่านายโสพลวงสวัสดิ์เป็นชาวชุมพร
ถูกดำเนินคดีนะคะเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติด
ไปถามตำรวจกันหน่อยนะคะตำรวจว่าอย่างไรบ้าง
หลังจากที่มีการแชร์คลิปนี้ลงในโลกโซเชียลมีเดีย
นี่เป็นชมหน้าของคนขับรถนะคะที่ลูกสาวเนี่ยเอาคลิปนี้
มาร้องขอความเป็นธรรมในโลกโซเชียลมีเดีย
ตำรวจค่ะพลตำรวจตรีสุรศักดิ์สุขแสวง
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดประจวบคีรีขัน
เปิดเผยว่า หลังจากรับทราบเรื่อง
ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงแล้ว
แล้วก็เอาภาพจากกล้องวงจรปิดซึ่งมันอยู่ในรถไปตรวจสอบ
โดยจะยืนยันให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะคะ
และหลังจากเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ออกไปค่ะ
กลุ่มคนขับรถบรรทุกสิบล้อในพื้นที่เขาพื้นที่เขาตั้งข้อสงสัยว่า
เอ๊ะแล้วก่อนหน้านี้ล่ะคนขับรถสิบล้อคนอื่นอื่น
ที่ถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับการเสพเกี่ยวกับการครอบครองยาเสพติด
เกิดจากการยัดยาของตำรวจหรือเปล่า
แล้วผู้ชายคนนี้ที่ชื่อว่านายโสพลที่ถูกดำเนินคดีอยู่ตอนนี้
จะพ้นคดีหรือเปล่าเขาก็เลยนัดกันค่ะ
รวมตัวกันโดยบอกว่ามีอีกหลายคดีนะ
ที่คนขับรถบรรทุกสิบล้อถูกตำรวจสพสามร้อยยอดจับกุม
ก็เลยนัดกันเลยค่ะชุมชนชุมนุมกันผ่านสื่อออนไลน์
วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้ก็คือวันพรุ่งนี้
ส่วนบรรยากาศล่าสุดที่สถานีตำรวจนะคะ
หลังจากที่ได้รับทราบข่าวว่าคนขับรถสิบล้อ
จะมารวมตัวกันมาชุมนุมกันเรียกร้องขอความเป็นธรรม
มีการจัดเตรียมสถานที่จัดเตรียมห้องประชุม
มีการเรียกกำลังตำรวจทั้งสถานีและสพในพื้นที่
เจ้าหน้าที่ชุดควบคุมฝูงชน
ตำรวจชุดปฏิบัติการพิเศษประจวบคีรีขันธ์ตลอด
ขอกำลังเสริมค่ะจากอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิสว่างเมธีสามร้อยยอด
และตำรวจทางหลวงประจวบคีรีขันจุดบริการสามร้อยยอด
คอยอำนวยความสะดวกด้านการจราจรด้วย
เพราะถ้ามากันหลายคันนะรถมันคันใหญ่นะสิบล้อ
มันคงเต็มพื้นที่นะคะ ส่วนช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะ
พลตำรวจตรีสุพัฒน์เชยชิดรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ด
พร้อมด้วยพลตำรวจตรีสุรศักดิ์สุขแสวงผู้บังคับการตำรวจภูทรประจวบคีรีขันธ์

มาประชุมติดตามความคืบหน้าในคดียาบ้าหนึ่งเม็ดนี่แหละ
และเตรียมความพร้อมรับมือผู้ชุมนุมจากคนขับรถสิบล้อที่เตรียมจะประชุมนุมกันพรุ่งนี้ด้วยค่ะ